จะขึ้นจะลงโอ้โหทำไมรถติดหลายกิโลจัง
ที่รถติดเนี่ยคือรถติดมากจริง
เป็นหลายกิโลทั้งขาเข้าและขาออกนะคะ

ขาขึ้นขาลงเนี่ยเส้นปลาจีนเขาใหญ่นะฮะ
แถวนครนายกโอ้โหทำไมติดจัง
เหตุที่ติดเนี่ยเพราะว่ามีช้างตกมันตัวหนึ่ง

แล้วก็มีการทำร้ายรถที่ผ่านไปผ่านมาด้วยนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะผลักดันเขาเข้าป่าเหมือนกัน
นี่ก็ออกมาเป็นภาพแบบนี้เจ้าหน้าที่ถ่ายเป็นคลิปเอาไว้ได้
เขายืนอยู่กลางถนนแบบนี้เลยนะยืนนิ่งแบบนี้

เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำหน้าที่โบกให้ไม่งั้นใครจะกล้าผ่าน
แล้วคุณว่ารถที่กำลังผ่านมาเนี่ยเขาจะใจหายไหม?

จริงอาจจะต้องกลั้นหายใจช่วงที่ผ่านช้างค่ะ
ครับ โอ้โหเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกิโลเมตรที่ยี่สิบ
ถนนสายปราจีนบุรีเขาใหญ่นะคะ
ก็นี่แหละค่ะเป็นช้างเพศผู้อายุประมาณสิบปี
เขาออกมาเดินแล้วก็อยู่กลางถนน

แล้วก็มีการไปทำลายรถ

กระจกมองข้างได้รับความเสียหาย
เพราะว่าเขาเอาหัวไปทิ้มกระจกของคันนี้
และด้านซ้ายของรถก็มีรอยถลอกด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาใช้ในช่วงที่เขาเดินมากลางถนน
เจ้าหน้าที่ก็เลยเอารถบรรทุกน้ำมาผลักดันช้าง

เจ้าหน้าที่ก็คิดว่ารถคันนี้จะผลักดันช้างได้

เขาเดินออกไปอีกไปตามถนนอีกหลายกิโลเมตร
แต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็พยายามนะคะ
สามารถผลักดันช้างให้พ้นเส้นทาง
และเปิดการจราจรได้เป็นระยะ
และหลังจากนั้นช้างก็หลบเข้าป่าข้างทางไปได้สำเร็จค่ะ

หลายคนบอกโอ๊ยลูกหงุดหงิดนะลูกนะ